แต่เมื่อวานเนี่ยมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่มีการแชร์กันออกมานะฮะ
ได้โพสต์คลิปของผู้ชายสองคนแต่งกายลักษณะคล้ายกับพระสงฆ์
โกนศีรษะนะฮะคือเหมือนพระเลยนั่นแหละนะครับ
ขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้หน่อย เชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นกันบ้าง ค่ะ
จังหวัดชายภูมิหรือเปล่า บางคนก็บอกอุ้ยคลิปนี้เห็นมานานแล้วนะ
พระธีรพลราวิวันโนนะฮะนี่ฮะ
คือพระท่านบอกว่าไม่ใช่ท่านอย่างแน่นอน
แล้วไม่รู้จักไม่เคยเห็นคนที่อยู่ในคลิปด้วย
พร้อมกับแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ด้วยการพาทีมข่าวของเราไปดูที่กุฏิ

บอกให้เปรียบเทียบห้องกันชัดเลยก็แล้วกัน

กำแพงหน้าต่างประตูผ้านม่านอะไรต่างนานา นี่ฮะ
เจ้าวาดวัดศิลาตาศนะครับยืนยันว่าไม่ใช่บุคคลในคลิป
ทีนี้ก็มีเบาะแสว่าหรือจะเป็นพระรูปนี้
อยู่ที่วัดป่าหนองดินดำตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิเหมือนกัน
เราก็ไปนะฮะได้เจอกับพระลูกวัดรูปหนึ่งนะครับ
ชื่อพระจันทิพย์นะฮะ เนี่ยเขาบอกแม่ ดูลักษณะโดยเฉพาะจากศีรษะของท่านนะฮะ
มันเหมือนกับพระที่กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ในคลิปจริงจริงอืม
พระจันทิพย์บอกว่า ยืนยันว่าไม่ใช่อัตมานะ อ่าส่วนอัตมาเนี่ย ค่ะ
ตอนนี้มาบวชเป็นครั้งที่สองบวชรอบสองบวชได้สามพรรษาสามปี
ส่วนคลิปที่เขาแชร์กันอยู่เนี่ย
พระจันทิพย์บอกว่าไม่ใช่แน่ไม่ใช่อัตมาอย่างแน่นอน
แต่เคยเห็นคลิปนี้ ความจริงเขาแชร์กันตั้งแต่นู้นอะห้าปีก่อนมาแล้ว
แล้วตอนนั้นน่ะแม่ช่วงที่แชร์กันเนี่ย
เป็นช่วงที่อัตมาก็ลาศิกขาพอดี ศึกพอดี
แล้วอัตมาก็กลับมาบวชใหม่อีกครั้งหนึ่ง
บวชได้สามปีเอ้าคลิปนี้มาแชร์กันอีกแล้ว

แล้วมันแหม่มันมีบริเวณศีรษะมันดูคล้ายแต่ไม่ใช่นะยืนยันว่าไม่ใช่

ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เอาคลิปมาปล่อยเนี่ยต้องการอะไร
ต้องการทำลายภาพลักษณ์ภาพพจน์ของศาสนาหรือยังไง
แต่ถ้าใครจะมาเชื่อมโยงว่าเป็นอัตมาเนี่ย
คือขอยืนยันเลยว่าไม่ใช่นะครับ
แล้วก็เอาภาพทางเฟซบุ๊กต่างเนี่ยมาเปรียบเทียบให้ดูด้วย
เสียหายขนาดไหนครับ ก็หนึ่งแหละ ชื่อเสียงชื่อเสียงอาจจะถือว่าอาตมาไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร แต่ว่าบุคคลที่รู้จักก็มี
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือศาสนา ภาพลักษณ์ของศาสนามันจะสูญมันจะเสื่อม
บุคคลที่ไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาก็จะเริ่มเริ่มเสื่อมศรัทธาไปเรื่อยอย่างนี้นะ
ก็อยากจะให้เรื่องข่าวเกี่ยวกับศาสนาอะไรอย่างนี้
แต่เรายืนยันว่าบุคคลที่อยู่ในคลิปไม่ใช่ของเรา
แต่ว่าคลิปดังกล่าวเคยเห็นมานานแล้ว
เห็นตั้งแต่ปีปีหกศูนย์หรือหกหนึ่งนี่แหละมีมีเพื่อน
อยู่ดีก็มาเชื่อมโยงกับเราแล้วตกใจไหม
ตกใจตื่นเต้นอยู่ด้วยนะครับใช่ไหม อ่า
นี่ฮะคนก็เลยแบบแหมไปตั้งข้อสังเกตไง

เคี้ยวหมากนะฮะคือที่คนตั้งข้อสังเกตก็เพราะว่า

บริเวณศีรษะบริเวณผม

กรอบเส้นผมที่ศีรษะเนี่ยเหมือน
ผิวเผลออะไรพวกนี้แต่ว่าพระจันทิพย์ท่านยืนยันว่าไม่ใช่
แล้วคลิปนี้หลายคนก็บอกมันแชร์กันหลายปีแล้ว
พระจันทิพย์ก็บอกใช่อัตมาก็เคยเห็นเมื่อห้าปีก่อน
แล้วเป็นช่วงที่อัตมาช่วงนั้นก็ศึกพอดี

นี่คลิปมาแชร์อีกแล้วแต่ก็ขอยืนยันว่าไม่ใช่นะ
ชาวบ้านในพื้นที่ที่เราไปคุยด้วยนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น
ที่วัดแห่งนี้ของพระจันทิพย์ที่จำวัดอยู่
อย่างคุณป้าทองอยู่เนี่ยบอกนี่คุณยายแล้วล่ะเจ็ดสิบแปดแล้ว
คุณยายทองอยู่บอกมาทำวัดเนี่ยทุกเช้าทุกเย็น
ที่วัดนะ ไม่เคยเจอพระที่วัดแห่งนี้มีลักษณะ
ไม่ดีเลยนะฮะในทางเสียหาย
ทีนี้พอมีการเผยแพร่คลิปนี้มีการแชร์กันออกไปนะฮะ
แล้วบอกว่าเป็นวัดอยู่ในพื้นที่ชายภูมิด้วย
ทางภูมิในการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชายภูมิ
ถ้าพบว่ามีวัดนี้มีพระในพื้นที่ก่อเหตุจริงก็ต้องดำเนินการนะฮะ

ในคลิปเนี่ยเป็นพระจริงแล้วมันเป็นคลิปที่เคยเกิดขึ้นจริงนะฮะ
แล้วพระรูปนั้นถ้าศึกไปแล้ว ความจริงไม่ต้องศึกหรอกปราชิกอยู่แล้ว
คือในเรื่องของปราชิกเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องไปมีเพศสัมพันธ์อะไรกับทางผู้หญิงนะฮะ
กับผู้ชายก็ไม่ได้แล้วไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นลักษณะอวัยวเพศเนี่ยสอดใส่อะไรเข้าไป

คือถ้าถ้าทำแบบนี้ถ้าเป็นพระจริงอันนี้ปราชิกอยู่แล้ว

คนกำลังรอการตรวจสอบว่า

เพราะปราชิกยังไงก็บวชใหม่ไม่ได้

ยืนยันว่าไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ใช่

อย่างชายภูมินี่เขาบอกน่าจะอยู่ที่ชายภูมิเนี่ย
ช่วยไปตรวจสอบให้หน่อยว่าใช่ไม่ใช่อย่างไรนะฮะ